ว้าว

ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่
มาดูควันหลงเทศกาลปีใหม่คนไทยเชื้อสายจีนกันหน่อยพวกเรา
เริ่มกันที่บุรุษท่านนี้ ลุงป้อมณจอมปาด
ไปเดินเล่นเยาวราชไหว้พระขอพร
ไม่เหลือคราบชายสูงวัยที่ชอบพูด ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอาเสียเลย
เพราะแกมาในมาตรนายแบบแบรนด์ดัง
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
ว้าวทรงอย่างแบด

สาวน้อยสาวใหญ่ระริกระดีขอเซลฟี่เป็นแถว
แต่พอสาวสวยขอถ่ายรูปเท่านั้น
ลุงถึงกับยิ้มหวานตายีกันเลยทีเดียว

ถ้าเกิดเร็วกว่านี้คงไม่มีวรรณคดีที่ชื่อขุนแผนแน่นอน
มีลุงป้อมแล้วจะไม่มีลุงตู่ได้อย่างไร
มาเดินเยาวราชเหมือนกันแต่แต่งตัวไม่เหมือนกันเลย
เสื้อเชิดสีชมพูหวานแววเกือบดีแล้วเชียว
แต่ด้านมีเสื้อสูทสวมทับมาด้วย
เดินสักพักใครคงสะกิดแล้วคิดได้

แต่ที่ทึ่งเห็นจะเป็นความใสของใบหน้า

นี่มันวัยรุ่นยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ชัดๆ
ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้มาเยาวราชแบบไร้แบรนด์เนม
ทิมพิธาใส่แค่เสื้อจีนโบราณสีแดงแป๊ด
แต่ความหล่อและออร่าเป็นประกาย

ไม่เว้นแม้แต่น้องนางต่างชาติ
ต้องมาเกาะซ้ายเกาะขวาขอเซลฟี่เป็นที่ระทึก

ว้าว ของเขาดีไม่มีจกตาจริงๆ